ตอนนี้ฆ่าแกล้งกันก็คือฆ่ากันบนถนนเลยค่ะ
เอามีดมาแทงคอพ่อค้าข้าวสาร
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ร้อยเอ็ดคุณผู้ชมดูสิ
ดิฉันบอกว่าแทงกันกลางถนนเห็นไหมคะ
เป็นภาพสลดตั้งแต่เช้าตรู่พระท่านก็เดินบินทบาทอยู่

ใช่ค่ะแล้วเลือดนองเต็มพื้นไปหมดเลยนะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นคือเมื่อวานค่ะช่วงเช้า
ตำรวจภูทรเกษตรวิสัยก็ไปตรวจสอบว่ามีคนโดนทำร้ายโดนแทง
เสียชีวิตตรงนี้เป็นตรอกถนนเทพลีลา
ที่ตลาดสดเทศบาลเกษตรวิสัยจังหวัดร้อยเอ็ด
จุดที่เกิดเหตุเนี่ยนะคะถนนตรงตลาดเทศบาลเนี่ย
ก็ไปเจอศพนายพงศักดิ์วิชัยอายุห้าสิบปี
นายพงศักดิ์เขาเป็นพ่อค้าร้านข้าวสาร
ก็นอนจมกองเลือดเสียชีวิตอยู่เนี่ยนะคะ
แผลโดนของมีคมแทงทั้งที่หน้าท้อง
ทีนี้ผู้สื่อข่าวของเราก็เลยลงพื้นที่
ไปเจอกับนายเรืองชัยศรีลาบ้านอยู่ใกล้กับจุดที่เกิดเหตุเลย
เขาก็ให้ข้อมูลเกี่ยวกับผู้ตายก็คือนายพงศักดิ์
เล่าแบบนี้บอกปกติเนี่ยนายพงศักดิ์ก็จะมาเปิดร้าน
ช่วงสักประมาณตีห้าหรือว่าไม่ก็หกโมงนี่แหละ
ก็ได้ยินเสียงนายพงศักดิ์เปิดประตูม้วนที่ร้านเป็นประจำ
ทีนี้ก่อนจะเกิดเหตุยังได้ยินเสียงเป็นเสียงเปิดประตูอยู่เลย
หลังจากนั้นเนี่ยเขาก็ไม่ได้คิดอะไร
ไปแป๊บเดียวเท่านั้นคุณผู้ชมประมาณนาทีหนึ่ง
พอผ่านไปนาทีนึงได้ยินเสียงคนเรียกชื่อ
ของนายพงศักดิ์เนี่ยหลายรอบก็เลยเปิดประตูมาดู
ทีนี้มันเป็นเสียงแบบหลังจากเรียกชื่อแล้ว
ก็เป็นเสียงของคนทะเลาะกันนะคะช่วงเช้ามืด ครับ
เขาก็ไม่กล้าจะออกไปดูไม่รู้ว่าเป็นอะไร
แต่พอหลังจากนั้นเนี่ยเสียงมันสงบลงก็ออกมาดู
เห็นว่านายพงศักดิ์นอนอยู่บนถนน
พอไปดูปรากฏว่านายพงศักดิ์เสียชีวิตแล้ว
ด้วยความเคารพคุณผู้ชมผู้ตายเนี่ยถูกแทงจนไส้ไหลนะคะ
ทีนี้คนที่เขาเห็นเหตุการณ์เขาก็เลยรีบโทรแจ้งตำรวจเลยค่ะ
ซึ่งแนวทางการสอบสวนก็คาดว่า
ตอนที่นายพงศักดิ์กำลังนั่งแล้วก็จะเปิดประตูร้านเนี่ยนะ
ที่มันเป็นประตูม้วนเนี่ยเวลาเปิดประตูคุณผู้ชมนึกภาพออกไหม

เพราะว่ามันต้องไขกุญแจแบบนี้แบบนี้แล้วก็ดึงขึ้น
คนร้ายเนี่ยน่าจะเข้ามาจากด้านหลังแบบกราฟิกที่เราทำจำลองเหตุการณ์

หลังจากนั้นคนร้ายแทงเข้าที่ลำคอฝั่งขวาของนายพงศักดิ์
พอแทงจากด้านหลังเสร็จแล้วนายพงศักดิ์รู้ตัวหันหน้าออกมา
คงโดนคนร้ายแทงซ้ำอีกทีหนึ่งที่หน้าท้อง
แล้วคนร้ายเนี่ยก็ขี่มอเตอร์ไซค์หนีไป
ส่วนนายพงศักดิ์เองก็พยายามเดินออกมาขอความช่วยเหลือ
จนล้มลงแล้วก็เสียชีวิตอยู่ที่กลางถนน
ทีนี้คุณผู้ชมเรื่องนี้เพื่อนบ้านเขาก็ให้ข้อมูลนะ
ว่าสาเหตุหรือว่าปมเหตุของการที่นายพงศักดิ์ถูกยิงเนี่ย
อาจจะมาจากเรื่องเกี่ยวกับชู้สาวหรือเปล่า
เพราะว่านายพงศักดิ์เนี่ยเพิ่งจะมาอยู่กินกับภรรยาเนี่ยได้ไม่กี่เดือนเอง
แล้วฝ่ายหญิงก็เพิ่งจะเลิกรากับอดีตสามี
ส่วนทางด้านภรรยาของนายพงศักดิ์คือนางนี
เราขอใช้ชื่อแค่นางนีเนี่ยนะคะก็ไปสอบถามเธอ
เธอก็เล่าให้ฟังบอกว่าปกติเนี่ยตัวเธอกับนายพงศักดิ์เนี่ย
จะมาเปิดร้านตั้งแต่ตีห้า แล้วมาตอนเช้ามืดวันเกิดเหตุเนี่ยนะ
สามีก็ออกจากบ้านมาเปิดร้านก่อนบ้านกับร้านก็อยู่ใกล้กัน
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยภรรยายังได้ยินเสียงคนร้องโอ๊ยอยู่เลย
ภรรยาก็คิดว่าคงมีคนถูกรถชนมั้ง
แต่พอออกมาดูปรากฏว่าสามีเสียชีวิตอยู่บนพื้นถนน
แล้วเห็นฟังให้ดีนะคะสิ่งที่ภรรยาเห็น
เห็นรถมอเตอร์ไซค์ของอดีตสามี
คือนายอุดรยุพินยุพินคอนบุรีอายุ สี่สิบหก ปีเนี่ยขี่หนีไป
ทีนี้ภรรยาเลยรู้เลยคนที่มาก่อเหตุแทงนายพงศักดิ์สามีเนี่ย
คืออดีตสามีเธอแน่นอนเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยนะคะ
ทางด้านอดีตสามีเนี่ยเคยบอกกับตัวเธอไว้
ว่าถ้าเกิดฉันไม่ได้ครอบครองเธอเนี่ย
ไม่ว่าจะใครหน้าไหนก็อย่าได้ครอบครอง
ภรรยายังยังไม่คิดเลยว่าทำไมสามีเก่าถึงกล้าลงมือก่อเหตุแบบนี้
ทั้งที่จริงก็เลิกรากับสามีเก่ามาสักพักนึงแล้ว
ประมาณห้าเดือนแล้วแล้วก็มาอยู่กินกับนายพงศักดิ์
เพราะว่ารู้จักกับนายพงศักดิ์เนี่ยตอนที่ตัวเธอมาซื้อของที่ร้านของนายพงศักดิ์
ทีนี้ ข้อมูลเพิ่มเติมเนี่ยนะคะ
นายอุดรอดีตสามีเนี่ยอยู่กินกับนางนีมาเนี่ยสิบปี

อุดรเขาก็เป็นคนขายไอศครีม
จะไปขายที่ต่างจังหวัดนานเป็นเดือนเลย
ส่วนตัวนางนีก็อยู่บ้านเลี้ยงลูก
ทีนี้ช่วงที่สามีไปขายไอติมที่ต่างจังหวัดก็มาจับได้ไง
ว่านางนีไปคบหากับนายพงศักดิ์
ทีนี้ก็เลยเลิกรากันช่วงเดือนสิงหาคมที่ผ่านมา
แล้วลูกทั้งสามคนเนี่ยนะคะก็อยู่กับอดีตสามี
ทีนี้หลังจากที่เลิกกันแล้วเนี่ยนะ
ทางฝั่งอดีตสามีก็ไม่พูดจาไม่สูงสิงกับใครเลย
เป็นข้อมูลที่ทีมข่าวเราได้มา
แล้วล่าสุดทางตำรวจสพเกษตรวิสัย
ก็แจ้งว่าสารได้อนุมัติหมายจับนายอุดร
ซึ่งเป็นอดีตสามีของนางนีแล้ว
เขาก็ตั้งปมเรื่องของการลงมือเกาะเหตุครั้งนี้เอาไว้
เป็นเรื่องของความขัดแย้งส่วนตัวแล้วก็เรื่องปมชู้สาว

ถ้าเกิดว่าฉันไม่ได้นางนีไม่ว่าใครหน้าไหน

แล้วที่สำคัญค่ะตัวของนายพงศักดิ์เนี่ยนะคะผู้ตายเนี่ย
เคยมีปัญหากับนายอุดรอยู่บ่อยครั้ง
นี่ก็อาจจะเป็นปมเหตุที่ทำให้นายอุดรลงมือก่อเหตุ
เอามีดมาแทงนายพงศักดิ์นะคะ ครับ